ท่านผู้ชมครับเรื่องใหญ่ของคนไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกในช่วงเวลานี้คือเรื่องของโควิด สิบเก้า
ที่บ้านเราเนี่ยอย่างที่ท่านทราบนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
จังหวัดแรกที่มีการระบาดรอบใหม่ในครั้งนี้ ท่านผู้ว่าก็ทำงานหนักนะฮะ ค่ะ
ที่เองตลอด ใช่ค่ะ แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานมีข่าวว่าอาการท่านก็ไม่ค่อยดี
นะครับนี่คือภาพวันที่ท่านออกตรวจงานนะครับตั้งแต่มีเรื่องของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
จุดศูนย์กลางก็คือตลาดกลางกุ้งนะครับ นาย วิรศักดิ์วิจิตรแสง สีนะครับ โมงเข้ามาพัก ที่นี่ยังกลับไปประมาณสี่ทุ่ม
หรือว่าท่านผู้ว่าปูชื่อเล่นท่านชื่อปูนะฮะอายุท่านก็ห้าสิบเก้าแล้วนะครับ
ตอนนี้พักรักษาตัว ของอาการโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เปิดเผยว่าผู้ว่าวีรศักดิ์มีอาการปอดอักเสบรุนแรงขึ้น
จำเป็นต้องดูแลและควบคุม การ ทำงาน ของระบบ ทางเดิน หายใจให้เป็นปกติ ตอนนี้ผู้ ป่วย ยังรู้สึกตัวดีหายใจ และ ทุกครั้งที่ทำงานเราจะต้อง ปิด นะเรายังต้องทำการทดสอบซึ่งในการทดสอบเราต้องใช้
นะ เรา พยายามใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น แต่ตอนนี้ ตอนหนึ่ง วันตอนหนึ่งวันนะวันนี้เราต้องใช้ ถึง กว่าสองอาการที่ เกิดขึ้นยอมรับว่า อาจเกิดขึ้น ได้เนื่องจาก มีโรคประจำตัวอยู่แล้วประกอบกับสูงอายุ
ซึ่งทางโรงพยาบาลสิริราชได้ดูแลรักษาให้อย่างเต็มที่
ก็ คือ คุณน้ำหวาน ที่พูดวันนี้ ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ได้อัปเดตอาการของคุณพ่อนะฮะ
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาลด้วยความอ่อนเพลียเหมือนจะมีไข้
ก่อนหน้านี้คนรอบตัวก็ไม่ได้สงสัยว่าจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็คิดว่าอาจจะไม่ได้นอนหลายวันเพราะว่าต้องออกตรวจงานตลอดนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของโรงพยาบาลสนามที่สมุทรสาคร
แล้วทีนี้เนี่ยพอมีอาการไข้ก็ไปตรวจนะฮะ
พอไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วคุณพ่อก็มีอาการปอดอักเสบอยู่แล้ว
คุณน้ำหวานลูกสาวของท่านผู้ว่าวิรสักบอกว่า
ทางโรงพยาบาลสมุทรสาครและโรงพยาบาลสิริราชได้วินิจฉัยนะครับ
แล้วมีความเห็นว่าต้องย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างนอกจากติดโรคโควิดสิบเก้านะฮะ
อย่างเช่นอายุเยอะโรคประจำตัวหลายอย่างร่างกายอ่อนเพลีย
จากการไม่ได้นอนต่อเนื่องหลายวัน
ก็เลยบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ย้ายไป
เดี๋ยวหลายท่านจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึงย้ายไปสุริราช
ไม่พักอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
อาการปัจจุบันนะครับลูกสาวของท่านผู้ว่าวิทยาศักดิ์บอกว่า
ก็เป็นไปตามที่คุณหมอประสิทธิ์แล้วก็คุณหมอนิธิพัฒน์เจียนกุล
ได้ให้ข่าวหรือว่าโพสต์ข้อความไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลการหายใจของพ่อบางวันก็ดีขึ้น
บางวันก็แย่ลงและวันนี้แย่ลงอีกลูกสาวบอกนะฮะ
จนต้องเพิ่มการหายใจและควบคุมระบบทางเดินหายใจให้ได้
ตามความเข้าใจจากที่ได้สอบถามคุณหมอเบื้องต้น
ลูกสาวของท่านผู้ว่าวิทยาศักดิ์บอกว่า
ทราบมาว่าระยะการดูแลเรื่องการหายใจจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วัน
และระยะที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก
ถ้าพ้นจากสองระยะนี้แล้วอาการก็จะดีขึ้นถึงจะเรียกว่าปลอดภัย
ส่วนอาการอื่นอย่างเช่นความดันระบบขับถ่ายสภาพจิตใจที่หลายท่านเป็นห่วง
แล้วก็ถามกันเข้ามาคุณหมอบอกว่าปกติดีกำลังใจดีไม่กลัวการรักษาแต่กังวลเรื่องงาน
โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลสนามซึ่งคุณหมอแจ้งกับคุณพ่อไปแล้วว่าตอนนี้สร้างเสร็จแล้วที่สมุทรสาคร
ขณะเดียวกันนะครับลูกสาวของท่านผู้ว่าวิรศักดิ์บอกว่าที่ไปเยี่ยมเนี่ยคือไปเยี่ยมที่หน้าวอร์ดนะฮะ แล้วก็สอบถามอาการผ่านคุณหมอ
เนื่องจากตอนนี้เขางดการเข้าเยี่ยมกันนะฮะก็เขียนโน้ตเขียนจดหมายไปให้คุณพ่อได้อ่านว่ามีทุกคนเนี่ยหลายคนฝากกำลังใจมาให้
ก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยน่าจะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
วันนี้นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยอีกครั้งนะครับความคืบหน้าอาการของผู้ว่าวีรศักดิ์นะครับบอกว่าเมื่อสิบนาฬิกาที่ผ่านมาไข้ลดลง
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็ได้ปรับท่าทางการรักษาให้เหมาะสมตอนนี้การทำงานของอวัยวะต่างๆดีหมดรวมถึงการทำงานของระบบทางเดินหายใจด้วย
แต่ต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปโดยเฉพาะในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้ เพราะปกติภูมิคุ้มกันหลังรับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคดังกล่าวประมาณวันที่แปด หลังการรับเชื้อจะเริ่มดีขึ้น
ดังนั้นสามวันแรกนี้เป็นช่วงสำคัญแต่ข้อเสียก็มีก็คือท่านผู้ว่าวิรศักดิ์มีอายุมาก ซึ่งก็ต้อง ค่อยๆรักษาแล้วก็ปรับกันไปนะฮะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะค่อยๆดีขึ้น
ส่วนโรคประจำตัวมีปัญหากับการรักษาหรือไม่
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือปัจจัยต่างกันอยู่นะครับ
เกี่ยวกับสิ่งที่จะเข้ามา แทรกซ้อนในเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า
ภาพรวมก็ถือว่าตอนนี้ปลอดภัยหรือยังนะฮะ
ที่มีคำสงสัยกันนะฮะ ค่ะ
ซึ่งคุณหมอประสิทธิ์บอกว่าถ้าถามว่าปลอดภัยหรือยังเนี่ย

ช่วงนี้จะขอติดตามอีกสักเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถ้าถามถึงณวันนี้เนี่ยอาการดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่
ทีนี้เรื่องการจัดกลุ่มนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย

กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มห้าเปอร์เซ็นต์ที่มีอาการรุนแรงนะครับ
คือหมายถึงว่าติดแล้วแล้วมีอาการหนักมากเลย

อีกกลุ่มนึงเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีอาการน้อย

อีกกลุ่มหนึ่งคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็นกลุ่มที่มีอาการมากกว่าคนทั่วไป
ถามว่าผู้ว่าวิทยาศักดิ์ท่านอยู่กลุ่มไหน

ก็คืออาการมากกว่าคนทั่วไปนะคะ
แต่ไม่ใช่กลุ่มห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังรักษากันอยู่นะครับ

ผู้ว่าสมุทรสาครป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
หลายคนตกใจกันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

ทั้งเป็นห่วงทั้งตกใจ
ตอนนี้กำลังใจเนี่ยล้นหลามมากนะคะ
หนึ่งในนั้นนะคะมีนางปียพันธ์เสริมผล
ข้าราชการครูค่ะเธอออกมาบอกเลยว่า
นามของคนสมุทรสาครคนนึงเนี่ย
ตกใจมากที่รู้ข่าวว่าผู้ว่าป่วยเป็นโควิดสิบเก้า

แล้วก็กลับมาเป็นฮีโร่ของชาวสมุทรสาครอีกครั้ง
ส่งทีมข่าวไปตรวจสอบดูนะคะ
มีนายชาญชัยรุ่งโรศสาคอนด้วยค่ะ

ก็บอกว่าในฐานะชาวสมุทรสาคร
ขอส่งกำลังใจให้ท่านผู้ว่าหายเร็ว
เพราะท่านเนี่ยทุ่มเทให้กับชาวสมุทรสาคร

มีกำลังใจจากแรงงานเมียนมาร์ในจังหวัดนะคะ
เพราะว่าหลายคนพอรู้ว่าผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดสิบเก้าปุ๊บ
ชาวเมียนมาร์หลายคนร้องไห้เลยนะคะ
เพราะว่าทราบซึ้งใจที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้ว่า
แล้วก็ตกใจมากที่ผู้ว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับผู้ว่าเหมือนกันนะ

แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดสิบเก้า

และไม่เคยรู้สึกว่าถูกรังเกียจเลย ขอให้ท่านผู้ว่าสมุทรสาครขอให้หายดีนะคะ ดูแลมาอย่างดี
ท่านผู้ว่าขอให้หายไวๆด้วยค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าท่านผู้ว่าทำงานมาเต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเขาไม่รังเกียจแต่
พม่าเขาก็รักค่ะเขาก็สู้เพื่อมนพม่าค่ะ วันนี้แรงงานต่างด้าวรู้สึกยังไงกับผู้ว่าบ้าง ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ดีใจมากๆค่ะเพราะว่า เขาดูแลมันแบบว่า

เป็นห่วงค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าถ้าผู้ว่าติดอะค่ะเขาเลย บอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ในฐานะชาวสมุทรสาครนะ
ขอให้กำลังใจท่านผู้ว่ารายการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งตอนนี้ ได้อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะฮะ พวกเรา
ชาวสมุทรสาคร คงต้องให้กำลังใจท่านมากๆ
เพราะท่านได้ทุ่มเทให้กับชาวสมุทรสาคร
โดยต้องพูดว่าไม่คิดชีวิตท่านนะครับผม
เพราะท่านทำงานให้กับพวกเรามากมายมหาศาล
เพราะฉะนั้น ขอรวบรวมกำลังแรงใจของชาวสมุทรสาคร
ขอให้ท่านผู้ว่าหายเร็วๆนะครับผม
ในนามของคนสมุทรสาครคนหนึ่งนะคะ
เมื่อได้ทราบข่าวการป่วยของท่านผู้ว่า
มีความรู้สึกตกใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ที่ท่านได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ
ดังสโลแกนที่ท่านเคยพูดว่า

ขอส่งกำลังใจ ให้ท่านได้หายป่วยโดยเร็ววัน

ขอให้ท่านกลับมาเป็นฮีโร่ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ที่เฟซบุ๊กของผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
นายวิรสักวิจิตแสงสีเนี่ยหรือว่าท่านผู้ว่าปูนะฮะ ค่ะ

ส่งข้อความให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดเลย

คุณพ่อเนี่ยไม่ได้มีโทรศัพท์ติดตัว

ก็จะใช้วิธีการเขียนจดหมายเข้าไปบอกเวลาที่ไปเยี่ยมนะฮะ
แต่ว่าคนก็ไปให้กำลังใจเยอะนะครับ

หลายคนหลายข้อความอย่างภาพในหน้าจอเนี่ยฮะ

คงจะไปเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าคนไทยก็เป็นห่วงนะฮะ ชาวต่างด้าวที่มาทำงานอยู่ที่พื้นที่ก็เป็นห่วงนะครับ
บอกว่าผู้ว่าปูนี่ท่านก็ตั้งใจนะครับอย่างท่านนี้ก็บอกว่า กำลังใจให้กันทุกวันไม่มีหมด นะฮะอืม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัยนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้หายป่วยเร็วๆนี่นะฮะ
จิตแสงสี ซึ่งเป็นนายกเหล่ากาชาติของสมุทรสาครด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีคนเข้ามาโพสต์ให้กำลังใจมากมายเช่นกันนะครับ นี่ฮะ
บางคนก็เข้ามาโพสต์คำพูดที่ผู้ว่าวิทยาศักดิ์เคยบอกเอาไว้นะครับ
บอกว่ากำลังนี่ก็แปลกเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้
แต่ส่งผลต่อจิตใจเหลือหลายนี่นะฮะกำลังใจนี่ก็แปลกนะครับ
นี่ฮะแล้วก็มีภาพที่ นี่ฮะผู้ว่าวิรศักดิ์กับภรรยานะครับ
ค่ะ ที่เคย ออกทำงานในพื้นที่ร่วมกันก็มีคนเอารูปมาโพสต์นะครับ
แล้วก็ได้ให้กำลังใจกันไว้นะครับ ทั้งท่านผู้ว่าแล้วก็ครอบครัวด้วย
ค่ะ นี่นะฮะ เอาไปดูเรื่องของผู้ว่าวิรศักดิ์เพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
ไปย้อนดูไทม์ไลน์การทำงานของท่านผู้ว่าหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง
นับตั้งแต่มีการประกาศว่าพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่สมุทรสาคร สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ
เราจะเห็นว่าท่านเนี่ยนั่งแถลงข่าวทุกวันเลยนะ แล้วก็เราจะเห็นภาพท่านลงพื้นที่แบบนี้ตลอด ใช่ครับ
ไปตลอดไม่มีวันไหนเว้นว่างเลยนะคะซึ่งท่านก็จะคอยรายงานสถานการณ์
บอกเล่าความเคลื่อนไหวแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวตลอด
ซึ่งก็มีคนนำโพสต์เนี่ยอันนี้คือเมื่อสักครู่โพสต์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือท่านแชร์ต่อจากที่มีคนเอาภาพมาลงไว้นะคะ เริ่มต้น วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ
ท่านมีการนำรูปแถลงข่าวโพสต์จำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่
แล้วก็เขียนว่าในวันที่น้ำตาไม่มีจะไหลนี่ค่ะภาพนี้นี่คือโพสต์
ที่ท่านโพสต์เอาไว้เองตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ
ครับ ถัดมายี่สิบสามธันวาคมค่ะเป็นข้อความสั้นสั้นแต่หลายคนอ่านแล้วก็โอ้โห

เขียนแค่ว่ารู้สึกผิดกำลังหาทางเยียวยา

เพราะสมุทรสาครสอนให้เรารักประชาชน
ซึ่งวันนั้นในการแถลงข่าวของนายแพทย์ทวีสิน
ก็ มีการส่งกำลังใจให้กับผู้ว่าด้วย
วันนี้นายแพทย์ทวีสินก็ออกมาแถลงถึงจำนวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็มีการส่งกำลังใจให้กับผู้ว่าสมุทรสาครด้วยให้ท่านหายเร็วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่านอกจากความเป็นห่วงของประชาชนแล้วเนี่ย
จริงถ้าเป็นคนสร้างเป็นคนอารมณ์ขันด้วยนะ
ชอบสร้างกำลังใจท่ามกลางความเครียดความเหน็ดเหนื่อย
ถ้าจะเห็นเนี่ยจะมีภาพที่ผู้ว่าเนี่ยโพสต์ภาพการ์ตูนที่เป็นหน้าของตัวเองค่ะ
ถ้าเราพร้อมทุกคนพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมโรงพยาบาลพร้อม
วัสดุอุปกรณ์พร้อมเหลืออย่างเดียวใจเราพร้อมหรือเปล่า
ถ้าใจเราพร้อมแล้วเนี่ยไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกัน
เนี่ยค่ะคือทั้งลงพื้นที่ทำงานเองแล้วก็ในแง่ของการสื่อสารเนี่ย
ท่านก็ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการสื่อสารไปถึงคนสมุทรสาคร
ให้ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินบอกเลยนะคะว่านี่แหละคือสิ่งที่ผู้นำที่ดีต้องทำกัน
แล้วภาพนี้ก็ทำให้ชาวสมุทรสาครเนี่ยอุ่นใจชื้นใจได้บ้าง
แล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะคะว่าเราต้องคุมคนคุมโรค
เพราะว่านี่มันคือเหตุการณ์ผิดปกติรวดเร็วร้ายแรงเราจะคิดแบบปกติไม่ได้
ความรักและความเข้าใจคือของขวัญที่ดีที่สุด
ทีนี้มีอยู่โพสต์หนึ่งโพสต์นี้ค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคมหลังวันคริสต์มาส
โพสต์เมื่อสักครู่นี้นะคะเนี่ยท่านโพสต์เอาไว้บอกว่า
อีกสองปีเกษียณอายุราชการคงไม่มีใครอยากเกษียณพร้อมกับปัญหาคาราคาซังอยู่

ทำยังไงให้มหาชัยสมุทรสาครกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม
มีคนถามว่าช่วงนี้ให้สัมภาษณ์บ่อย
แต่ทุกครั้งที่สัมภาษณ์มักจะยิ้มหรือหัวเราะ
ออกรบทับจับศึกจะร้องไห้ให้ไพร่พลเห็นได้ยังไง
ถึงหัวใจจะร้องไห้ด้วยความสงสารคนสมุทรสาครมาหลายครั้งหลายหน
มีเรื่องราวอีกมากมายที่อยากจะพูดแต่ไม่ได้พูด
โดยเฉพาะคนที่ปล่อยให้โควิด สิบเก้า เข้ามาในใจกลางเมืองสมุทรสาคร
ยิ้มหรือหัวเราะไม่ได้หมายถึงมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น
ไม่ได้หมายถึงไม่ยี่ระไม่สนใจ
เก้าอี้ตัวนี้มั่นคงแข็งแรง ไล่ผมเถอะครับถ้ายังไม่มีคุณภาพแห่งการทำงานเพียงพอ
นี่ค่ะท่านโพสต์เอาไว้แบบนี้เลย
นอกจากนี้นะคะท่านก็มักจะใช้วิธีการไลฟ์ทาง เฟซบุ๊ก ในการอัปเดตพูดคุยสถานการณ์ด้วย
ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านขวาของท่านเลยเวลาท่านไลฟ์นะคะ
คือท่านเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเด็กเนี่ยชอบดูการ์ตูน

แล้วก็บ่งบอกด้วยว่ายังไงเนี่ยคุณธรรมก็ย่อมชนะอธรรมอยู่แล้ว
ก็เลยกลายเป็นฮีโร่ในดวงใจของท่านนี่ค่ะ
โต๊ะทำงานของผู้ว่าสมุทรสาคร
มีฮีโร่ในดวงใจอยู่บนโต๊ะด้วย ได้รับผลกลับมาหนึ่งหมื่น
คือส่วนหนึ่งที่เรา นอกจากพักผ่อนแล้วเนี่ย
ได้เห็นตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบในวัยเด็ก
มันทดแทนกับตอนที่เราวัยเด็กเนี่ยมันมันมันหาดูไม่ได้
แล้วยังส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นกำลังใจกับตัวเอง
เพราะตัวการ์ตูนนี้มันมันบอกว่า ธรรมะย่อมชนะธรรม
เวลาที่เราทำงานเยอะๆเนี่ย

แต่บนการทำงานเยอะเนี่ยมันก็เหนื่อยอะ

มันไม่มีตัวตนตัวไหนสักตัวที่มันร้องไห้อะ
ใช่ไหมตัวการ์ตูนมันมีสดชื่นมีแต่กำลังใจ

ที่ทำให้เรายังเข้มแข็งอยู่ได้
นี่กำลังใจของตัวเองก็ดีอยู่แล้ว

แต่ก็จะต้องดูแลรักษากันต่อไปนะฮะ